พาคุณผู้ชมไปดูเหตุไฟไหม้เพลิงพักหลังหนึ่งนะคะ
ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรี
โดยลูกสาวของเจ้าของบ้านเนี่ยแหละค่ะ
เป็นคนวางเพลิงเหตุเพราะว่าไม่พอใจแม่
คือลูกสาวอยากจะขายที่ดินอยากจะขายบ้าน
แต่แม่ไม่ให้บอกว่าขายไปเนี่ยจะอยู่ยังไง
เลยเผาเลยเหรอคะ โอ้โห สุดท้ายเผาเลยค่ะ
ก่อเหตุเผาบ้านของตัวเองเลยนะคะ
วอดทั้งหลังไปแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่เกิดเหตุ

ไปพบซากบ้านแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ถูกเผาหมดแล้ววอดไปทั้งหลังเลย
เหลือแต่ซากบ้านเดิมเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรเนี่ย
ไม่มองไม่ออกเลยมองไม่รู้เลย
คือบ้านหลังนี้เป็นของนางสาวสวานามวงอายุห้าสิบแปดปี

หลังก่อเหตุก็หายไปยังติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
นางสาวสวาเปิดเผยทั้งน้ำตาบอกว่าเสียใจมากเลยค่ะ
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
เพิ่งมาอยู่ตรงนี้ได้แค่สองเดือนเอง
บ้านหลังนี้ก็ปลูกด้วยน้ำพักน้ำแรงของชาวบ้านที่ไปช่วยกัน
สร้างบ้านให้เพราะว่าตัวเองยากจนมาก
มีรายได้เพียงเล็กน้อยจากการทำพันไม้เท่านั้น
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกสาวมาบอกว่าเดี๋ยวจะขายที่ดินตรงนี้นะ
ซึ่งเป็นที่ดินที่ร่วมกันซื้อกับแม่โดยออกเงินคนละครึ่ง
แม่ก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าขายไปแล้วจะไปอยู่ไหนล่ะ
ลูกสาวเนี่ยโมโหเลยนะคะตอบกลับมาว่าถ้าไม่ขายเนี่ยเดี๋ยวจะเผาให้หมดเลย
จากนั้นลูกสาวก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปค่ะ
กลับมาอีกทีมาพร้อมกับน้ำมันเอาไปราดที่นอน
จุดไฟเผาทันทีเลยค่ะ ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเพียงแต่ว่าเขาจะขายที่
บอกว่าขายก็ขายแต่ของเขาของของแม่ไม่ขายหรอกของแม่ไม่มีที่อยู่แม่อาศัยอยู่แก่แล้วจะไปทางไหน นี่เขาบอกจะขายหรือไม่ขายถ้าไม่ขายไม่ขายเดี๋ยวจะลื้อ บอกว่าจะลื้อไม่ลื้อ แม่ก็บอกว่าไม่ลื้อหรอกลื้อแล้วจะไปอยู่ไหน
เขาก็บอกไม่ลื้อเดี๋ยวกูมาลื้อเองเขาว่าอย่างนี้
แล้วเขาก็ออกไปข้างนอกแล้วก็กลับมาก็เอาน้ำมันมาลาดเผาเลย
นาทีนั้นคิดไหมว่าเขาจะทำไปถึงขนาดนี้
คิดไม่คิดว่าเขาจะทำได้
ชาวบ้านใกล้เคียงเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า
แม่เนี่ยนางสาวสวาเนี่ยเป็นคนดีตั้งใจทำมาหากิน
ตอนสร้างบ้านชาวบ้านก็มาช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เพราะว่าสงสารอยากจะให้มีบ้านอยู่
ยืนยันด้วยนะคะว่าก่อนเกิดเหตุลูกสาวมีปากเสียงกับแม่จริง
และหลังจากนั้นไม่นานก็เห็นไฟลุกไหม้จนบ้านเสียหายทั้งหลังแบบนี้ค่ะ
เสียหายไปแล้วไหม้หมดไปแล้วนะคะ
ตอนนี้แม่ก็ไม่มีที่อาศัยอยู่อะค่ะ
ก็ต้องไปอาศัยบ้านญาติญาติก่อนชั่วคราว

แต่ขณะเดียวกันผู้เป็นแม่ก็ยืนยันว่า
ยังไงก็จะไม่เอาเรื่องลูกสาวมือเผาบ้านอย่างแน่นอน
เพราะว่าสงสารหลานทั้งสองคนนะคะ